ไปดูเหตุการณ์ประทึกที่จังหวัดชนบุรีนะครับ

มีปัญหาอัดอั้นตันใจเรื่องของครอบครัว

ก็เหมือนกับว่าถูกเขาโกงค่าโดยสาร

ตอนแรกขึ้นไปบนสะพานลอยจะฆ่าตัวตาย

จะให้รถชนตายกลางถนนนะครับ
กับคุณครูวิ่งตามไปแทบไม่ทัน

กับได้ต้องต้องทำขนาดนี้นะฮะ

ค่ะแล้วก็มีคนช่วยเอาตัวลงมาแล้วก็แหวกวงล้อม
เพื่อนไปจะให้รถชนอย่างนี้ฮะ

รถหยุดก่อนเนี่ยรถก็หยุดแล้วน้องก็ล้มอยู่

เพื่อนน่ารักมากนะก็คือวิ่งวิ่ง
ไปช่วยเพื่อนแบบไม่คิดชีวิตเหมือนกันเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่แค่เรื่องของการถูกโกงเงินนะ
เงินหนึ่งร้อยบาทมันน่าจะสำคัญมากกับชีวิตของเด็กคนนี้
ที่แม่ให้มาแล้วแม่ก็หามาด้วยความยากลำบาก
จะให้น้องรู้สึกแบบโมโหมากน้อยใจมากกับเรื่องกับเรื่องเงิน
ขั้นกับต้องฆ่าตัวตายคือมันไม่มีแล้วจริงมันมีอยู่แค่นั้น
ขณะที่คนที่คุมวินรถตู้นะฮะสายสัตหีบชนบุรีชื่อว่านายสุธิน
เขาบอกว่าขณะที่เกิดเหตุเขายืนอยู่ใต้สะพานลอย
เห็นแล้วว่าเด็กคนนี้กำลังวิ่งไปบนสะพาน
แล้วก้าวค่อมไปแล้วออกนอกราวสะพานไปแล้วนะฮะ

แล้วเอาใส่ช่วงเผินล็อกตัวน้องออกมารอดอย่างหุดหวิด
หลังจากเกิดเหตุคุณครูกับเพื่อนก็ช่วยกันเอาตัวเด็กคนนี้มาปลอบ
ให้กำลังใจน้องก็เริ่มผ่อนคลายขึ้น

แล้วก็เพื่อไม่ให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอีก
ตำรวจเองเขาบอกว่าเดี๋ยวสั่งการให้ลงพื้นที่ไปหาสองแถว
คันนั้นว่าทำไมไม่ทอนเงินน้องคนนี้

ทำไมถึงไปโกงน้องเขากับค่ารถเท่านี้ทำไมต้องโกงด้วย

เดี๋ยวคงจะมีการคุยกับทางผู้ปกครองแหละ
ว่าที่บ้านอาจจะมีปัญหาอะไรมากมายถึงขั้นกับทำให้ต้องมาคิดสั้นแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ ก็ตรวจสอบกันดีๆคนในบ้านก็คุยกันนะคะ นะฮะ